ถ้าประชาชนเดินทางมาถึงในกรุงเทพมหานครแล้วการอำนวยความสะดวกโดยขอสมก.
ก็ได้มีการจัดรถบริการให้กับประชาชน ยี่สิบห้า เส้นทางในการที่จะเดินทางไปยังท้องสนามหลวง
นอกจากนี้ขอสมกก็ยังมีการจัดชัตเทิลบัสอีก สามสิบเอ็ด เส้นทางให้ประชาชนด้วยนะครับ
คราวนี้เราจะไปดูนะฮะการจัดชัตเทิลบัสของขสมกในการที่จะรับส่งผู้โดยสารมาจากขนส่งหมอชิด
สองนะครับซึ่งเขามีการจัดไว้เพื่อจะให้ประชาชนเดินทางจากต่างจังหวัดต่อมาที่หมอชิดสองแล้วก็เข้าสู่ในเมืองชั้นในอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ได้มีการจัดบริการรถชัตเทอร์บัสรับส่งประชาชนฟรีไปยังสนามหลวง
ในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรค่ะ
รถขอสมกติดป้ายชัตเทอร์บัสไว้ที่ด้านหน้ารถนะคะ
จอดอยู่ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองบริเวณลานจอดรถขอสมก.
จะให้บริการรับส่งประชาชนไปยังสนามหลวง
เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ให้บริการฟรีแก่ประชาชน
ที่ต้องการเดินทางไปร่วมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมกได้เตรียมจัดรถชัตเทิลบัสจากสถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพทุกแห่งรับส่งไปยังบริเวณสนามหลวง
โดยที่หมอชิดสองจะมีรถให้บริการเพิ่มขึ้นเป็นแปดสิบเอ็ดคัน
ขณะที่รถในเส้นทางปกติซึ่งจะวิ่งผ่านบริเวณสนามหลวง
มีให้บริการทั้งหมด ยี่สิบห้า คัน
โดยในวันนี้นะคะยังมีประชาชนเพียงบางส่วนเท่านั้น

แต่คาดว่าประชาชนจะมาใช้บริการหนาแน่น
ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ
ซึ่งในส่วนของวันที่ยี่สิบหกนะครับ
ซึ่งซึ่งจะเป็นซึ่งจะเป็นงานวันที่มีประชาชนเดินทางค่อนข้างมาก
เราก็จะเริ่มเดินรถตั้งแต่ตีห้าจนทั้งคืนเลย
ซึ่งเราคาดว่าเราจะสามารถรองรับพี่น้องประชาชนได้

เรายังจัดจุดอำนวยการไว้ที่บริเวณสี่แยก

ประชาชนบางส่วนที่มาใช้บริการรถชัตเทอร์บัสฟรี

มีรถชัตเทิลบัสให้บริการจากสถานีขนส่งหมอชิดสอง

เพื่อไปถวายดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์

บริเวณริมกำแพงพระบรมมหาราชวัง
รวมถึงจะเดินทางไปกราบพระบรมรูปทรงม้า
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว

จะมาใช้บริการรถชัตเทอร์บัสที่นี่

ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า

ไปสนามหลวงไปที่

ครับวางดอกไม้ครับ

มีรถบริการฟรีครับ
แต่ตอนนี้คนยังน้อยอยู่ครับ

จัดรถโดยสารพลังงานไฟฟ้าสามคัน
ไปจนถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพัน
โดยให้บริการตั้งแต่เวลาหกนาฬิกาถึงเก้านาฬิกา
และ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
และลดค่าโดยสารบขศลงร้อยละยี่สิบในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ตุลาคม
สำหรับรถโดยสารของบขศที่มีระยะทางเกินสามร้อยกิโลเมตร
ส่วนชาญเมืองคือกรุงเทพสระบุรีกรุงเทพกำแพงแสน
สำหรับประชาชนที่ต้องการจะเดินทางจากต่างจังหวัดโดยรถบขศ.
มาลงที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารหมอชิดสองนะคะ
และต้องการจะเดินทางไปงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้าบริเวณสนามหลวง
สามารถมาขึ้นรถชัตเทิลบัสฟรีได้บริเวณลานจอดรถของขสมกค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

รายงานทั้งการเดินทางจากทุกจุดที่จะเข้ามาสู่กรุงเทพมหานคร
แล้วก็รายงานเรื่องของจุดคัดกรองโดยรอบท้องสนามหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับ